ถูกมัดกดน้ำตายในห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่ง

มีผู้พบศพหมอนวดแผนโบราณ
ถูกบีบคอตายที่โรงแรมในอำเภอเมืองลำปาง
มิถุนายนพบศพนักร้องคาเฟ่

ตายในห้องพักโรงแรมที่อำเภอเมืองตรัง
และสิบแปดมิถุนายนพบศพหมอนวดสาว
ถูกกดน้ำตายที่โรงแรมในอำเภอเมืองอุดรธานี
ตำรวจทั้งสี่ท้องที่ต่างทำคดีของตัวเอง
หารู้ไหมว่าฆาตกรคือคนเดียวกัน
กระทั่ง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พบศพหมอนวดแผนโบราณ
ถูกบีบคอตายในแมนชั่นแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอเมืองบุรีรำเป็นเหยื่อรายที่ห้า
ตำรวจได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ระหว่างคนร้ายพาเหยื่อสาวไปที่ห้องพัก
ผู้ต้องสงสัยจึงถูกส่งไปทุกสถานีตำรวจ
เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยในการไขคดี

นำภาพวงจรปิดให้พยานดู
ทั้งหมดยืนยันว่าเป็นฆาตกรรายเดียวกัน
อีกทั้งทุกศพถูกฆ่าด้วยการรัดคอ
หรือจับกดน้ำจนเหยื่อเสียชีวิต

และเพื่อความสะดวกในการทำคดี
กองปราบรามจึงโอนคดีทั้งหมดมาดูแลเอง
นอกจากนี้ชุดสืบสวนยังพบข้อมูล
ว่าผู้ต้องสงสัยคนดังกล่าวคือสมคิดพุ่มพวง
เคยเป็นพยานเท็จในคดีฆ่าปรีนะหลีพัฒนภัณฑ์
อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเมื่อปี สองพัน
เขามาเป็นพยานเท็จในคดี
ถูกใช้จ้างวานโทรทัศน์ช่องหนึ่ง

มีพยานสำคัญ ที่ให้การว่า
ประมาณว่าคนที่เข้าผู้ว่าปีหน้าไม่ใช่ผู้พันตึง
แต่เป็นทีมงานอีกทีมงานที่มาจากทางใต้

นี่คือการปรากฏตัวของสมคิดครั้งแรกใน แฟ้มอาชญากรรม
ตำรวจแก่รอยทุกสถานที่ที่คาดว่าสมคิดจะเดินทางไป
กระทั่ง ยี่สิบเก้า มิถุนายน
พบข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือของเหยื่อรายหนึ่ง
ที่ถูกขโมยหลังถูกฆาตกรรม
โทรออกจากพื้นที่จังหวัดชายภูมิ
ตำรวจจึงเข้าจับกลุ่ม
เพราะจากการสืบสวนเนี่ยพบหลักฐานบางอย่างเนี่ย
สืบก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสมคิดพุ่มพวง
ตอนนั้นถึงตอนเช้าแล้วบ้านเทพีสามร้อย
ก็เจอมันแอบดูตรงช่องประตู

ก็ไปแอบดูเห็นมันกำลังดูข่าว
ดูข่าวตัวเองอะ อยู่ก็เลยเข้าไปจับกลุ่ม

ของคนตายที่บุรีรำ อยู่ที่ตัว เมียเขา
สมคิดสารภาพที่ลงมือสังหารเพราะโมโห
เหยื่อทุกรายที่ซื้อบริการมาร่วมหลับนอน
ขอเพิ่มค่าตัวจึงฆ่าทิ้งเพื่อระบายแค้น

จากพยานหลักฐานเชื่อว่ามีการวางแผนมาตั้งแต่แรก
เพราะสมคิดไม่มีงานเป็นหลักแหล่ง
หาเงินด้วยการลวงหมอนวดหรือนักร้องคาเฟ่มาร่วมหลับนอน

ทั้งห้าคดีสารพิพากษาประหารชีวิต
ก่อนลดโทษจำคุกตลอดชีวิต
และพ้นโทษเมื่อ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพัน
ชีวิตของสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่อง

ติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังตอนหน้า